ไปดูเหตุการณ์เรื่องของเพลิงไหม้กันหน่อยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คือเพลิงไหม้บ้านหลังนี้แต่มันกำลังเป็นที่สงสัยว่า
สรุปวางเพลิงเองหรือเปล่าคนที่อยู่บ้านหลังนี้
หรือมันมาจากไฟฟ้ารัดวงจรเพราะคนที่อยู่บ้านนี้
ทำไมหาตัวไม่เจอตอนนี้ อ่าดูเหตุการณ์นี้นะคะ ครับ
เจ้าหน้าที่รับแจ้งเหตุไปเลยค่ะรถดับเพลิงเนี่ย
มากันสามคันนะคะจากเทศบาลตำบลหลวงสิริ
เทศบาลตำบลหนองบัวแดงและอบตคูเมือง
ไปฉีดน้ำดับไฟที่บ้านหลังนี้ไฟเนี่ยกำลังลุกไหม้รุนแรงเลย
เป็นบ้านสองชั้นค่ะอยู่ในพื้นที่หมู่สี่นะคะ
ตำบลหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิค่ะโอ้โหเนี่ยมันไหม้แบบนี้
ชาวบ้านตกออกตกใจกันหมดใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะคะ
กว่าจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ตำรวจภูทรหนองบัวแดงเนี่ย
ก็เข้ามาตรวจสอบหาสาเหตุว่าเกิดจากอะไรกันแน่
เบื้องต้นเนี่ยมีการประเมินโอ้โหคุณผู้ชมดูสิ มันถล่มแล้วนะฮะ
คือไหม้ทั้งหลังจริงจริงอะนะคะก็มีการประเมินค่าเสียหาย
มูลค่าความเสียหายไว้สักหนึ่งล้านบาทแล้วค่ะก็ทางด้านของผู้ใหญ่บ้านนะคะ
คุณระพีพันธ์ค่ะบอกว่าบ้านหลังนี้มีคนอยู่นะ
คนที่อยู่บ้านนี้เนี่ยคือเขาอยู่คนเดียวชื่อในหล่ำเอาจริงในหล่ำเนี่ย
ก็มีทั้งภรรยาแล้วก็แม่ยายแต่ว่าภรรยากับแม่ยายเนี่ยไปอยู่ต่างประเทศแล้ว
เพราะต้องไปทำงานตอนเกิดเหตุเนี่ยเขาไม่พบตัวในหลำคนนี้อยู่ในบ้านนะคะ
ชาวบ้านเองก็ช่วยกันดับไฟในขณะที่บางส่วนก็ไปพยายามช่วยกันตามหาตัวในหลำ
หนึ่งด้วยความเป็นห่วงสองไม่รู้ว่าอ้าวหลามลำติดอยู่ในบ้านไหม
หรือหล่ำไปไหนหายังไงก็หาไม่เจอนะคะก็เลยสงสัยว่าเฮ้ย
หรือว่าเพลิงไหม้ครั้งนี้อาจจะเป็นการวางเพลิงบ้านตัวเองหรือเปล่า
เกิดจากความน้อยใจที่ตัวเองเนี่ยถูกทิ้งเอาไว้ให้อยู่บ้านเพียงลำพัง
ก็เดี๋ยวต้องตรวจสอบหรืออาจจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรจริง
ตอนนี้เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยต้องไปตรวจสอบให้ชัดเจนอีกรอบหนึ่ง
แต่เอาเป็นว่าบ้านตอนนี้ไม่เหลืออะไรเลยค่ะไหม้จนหมดจริงๆนะคะ ครับ